คุณผู้ชมฮะมาดูดาราท่านหนึ่ง
นี่อยากให้ดูดาราท่านนี้มากเลยนะ

ให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าดาราท่านนี้คือใครฮะ

ดาราท่านหนึ่งไม่ใช่คุณป้า

แต่น้องเหมียวนี่แหละนะครับดาราท่านนี้ได้รับบทอะไรคุณ

แล้วน้องเหมียวรับบทแบบนี้
ก็เลยนี่นอนตายแข็งแบบนี้หงายเก๋งเลยคุณ

ธรรมดาแมวไม่ได้นอนท่านี้ได้ง่ายนะ

นี่ฉันเห็นแบบนี้อยากจะขยับขย่ำขยี้พุงเหลือเกิน

แต่นี่เจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะ
รับบทดาราเจ้าบทบาทนะฮะ
เป็นแมวสามสีเพศเมียอายุหกขวบนะฮะ
จริงถูกคนเอามาทิ้งไว้ที่สำนักงานโยธาและผังเมืองจังหวัดตราดนะครับ
เจ้าหน้าที่สงสารก็เลยเก็บมาเลี้ยงเอาไว้นะฮะ

ยิ่งโตยิ่งรู้ยิ่งแสนรู้ยิ่งฉลาดนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยกวนใครเวลาทำงานเลย

และเนี่ยบทบาทที่ได้รับก็คือ
นอนหงายขากลางทั้งสี่ข้างแบบไม่ขยับเลยนะ
ถ้าไม่ปลุกเขาเขาก็นอนอยู่แบบนี้แหละครับ
กลายเป็นขวัญใจของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดเลยนะฮะ

แต่เขาตั้งชื่อไว้แล้วเจ้าสามสีนะครับ
เอาสีสันข่าวมาฝากคุณผู้ชมเล็กน้อยนะฮะ